ส่วนอีกที่หนึ่งก็เปิดหน้ากากอนามัยของท่านหน่อยนะฮะ
แล้วก็สูตรกลิ่นกาแฟหอมชื่นใจ
เป็นกาแฟนี่ฮะโลบัสต้า
โลบัสต้าเป็นกาแฟที่ค่อนข้างจะหอมแล้วก็มีรสขมหากใครชอบ
แต่ที่นี่เขาบอกว่านี่คั่วสดบดด้วยมือ

เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเทพศรีตรัง

โดยใช้วิธีการแบบคั่วสดบดด้วยมือ

ขอเชิญต้อนรับเข้าสู่ร้านโรงคั่วนายโกปี้ของเรานะคะ
กาแฟที่เราใช้เป็นสายพันธุโรบัสต้า
ซึ่งมีรสชาติเข้มและมีกลิ่นหอม

มันจะเป็นหอมฉุนนิดนะฮะ

ราบิก้าเขาจะมีกลิ่นหอมเหมือนกัน
แต่จะเป็นหอมแบบเปรี้ยวนิดหน่อย
แต่โรบัสต้าเนี่ยมันจะเป็นออกเปรี้ยวหวานนะครับ
และมีความเข้มข้นขมหน่อยแล้วแต่คนชอบเลย
แต่อย่างที่บอกเขาทั้งคั่วสดแล้วก็บดด้วยมือนะครับ

ถ้ามาที่ร้านโรงคั่วนายโกปีนี้นะฮะ
แนะนำให้ลองขนมนี่ฮะ
มอจี ขนมมอจี
เป็นแป้งเป็นก้อนกลมนิ่มนะครับ
แล้วก็มีแป้งโรยติดเนื้อขนมอยู่ด้านนอก
ไส้ข้างในเป็นถั่วลิสงบดหยาบ

คุณอาริยาก็คงยังไม่เคยชิม

แล้วก็เป็นขนมโบราณที่หากินได้
จริงจะบอกว่าหากินได้ค่อนข้างยากแล้วนะ
แต่ในพื้นที่ของภาคใต้เนี่ย

อาจจะเป็นที่เดียวเท่านั้นด้วยนะ

อกจากนี้ยังมีขนมไทยกล้วยช็อกโกแลตแบบนี้
มีเบอร์เกอรี่ต่างให้เลือกชิมกันด้วย
เขาทำรูปร่างหน้าตาก็น่าทานดีนะครับ

ที่ได้ความหวานจากกลูโคลสธรรมชาตินะครับ

เป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีคาเฟอีน
แล้วก็ถือว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ
ช่วยป้องกันการเกิดโรคอันไซเมอร์
ช่วยให้อารมณ์ดีอารมณ์สดชื่นเลยนะฮะ

สำหรับบรรยากาศของร้านเราไปดูบ้าง

สอดแทรกเรื่องราวของวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ
รูปภาพและการใช้วัสดุอุปกรณ์พื้นบ้าน
มาตกแต่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสือรวงข้าวกะลา
แล้วก็กระด้งเห็นรูปภาพไหมที่เขาเป็นภาพวาดเนี่ยนะฮะ
ก็วิธีการทั้งในการใช้ชีวิตวิถีชีวิต
ทำข้าวทำกาแฟอะไรเนี่ยนะครับ
หนึ่งในผู้ก่อตั้งร้านโรงคั่วนายโกปีนะครับ
ก็คือคุณเอกมานิดช่วยพันธ์
ประธานวิสาหกิจชุมชนเทพศรีตรังธรรมธุรกิจนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เขามีอาชีพเป็นวิศวกร
เป็นนุ่มวิศวกรแต่ว่าพอกลับมาบ้านเกิดที่จังหวัดตรัง
พบว่าบ้านเกิดของตัวเองมันมีของดีเยอะแยะมากมายเลยคุณ
ก็เลยเริ่มต้นศึกษาด้านการเกษตร
เพื่อหาผลผลิตอื่นนอกจากยางพารา
แล้วก็ปาล์มน้ำมันที่มันมีราคาตกต่ำนะคุณ
ได้รับผลกระทบอะไรต่างนานามาตลอดนะครับ
มาเจอว่าที่ตรังเป็นแหล่งปลูกกาแฟโรบัสต้าแห่งแรกของไทยเลย
จึงได้ตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้นะฮะ
ทางกลุ่มวิสาหกิจได้ศึกษาคัดสายพันธุเมล็ดกาแฟมาเพาะ
แล้วก็แจกจ่ายให้กับสมาชิกเอาไปปลูกกัน
และทีนี้ฮะวิสาหกิจชุมชนก็รับซื้อผลผลิต
โดยตั้งประกันราคาไว้อยู่ที่ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมคุณ
ประกันราคาไว้ด้วยนะชาวบ้านก็อุ่นใจได้ว่าราคามันไม่ตกไปไหนนะฮะ
จากนั้นก็ทำร้านโรงคั่วนายโกปีขึ้นมาเพื่อขายผลผลิต
ที่รับซื้อมาจากสมาชิกวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับ
อกจากนี้ก็พัฒนาที่นี่ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรแบบผสมผสาน
ทั้งทำปุ๋ยหมักอิดดินแปลงเกษตรตัวอย่างนะฮะ
ดังนั้นหลายท่านที่สนใจทั้งไปชิมกาแฟ
แล้วก็ไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรก็มาได้
มาทั้งศึกษามาทั้งเยี่ยมชมเลือกซื้อพันไม้
ที่นี่มีครบวงจรจริงนะครับ
ก็ใครมีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดตรังนะฮะ
ก็แวะไปชิมกาแฟของชาวบ้านกันได้
ย้ำกันอีกครั้งที่โรงคั่วนายโกปีนะฮะ

เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้านะฮะไปจนถึงสองทุ่มครึ่ง
ร้านหยุดทุกวันพุธขอแจ้งเอาไว้ก่อนนะครับ
นี่ก็มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะเลยนะ
ค่ะขนมอะไรนะมอจีแปลก